มาเริ่มที่ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีคนร้ายไปชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อ
แถวจรรย์สนิทวงศ์เราเห็นคลิปไปแล้วแหม
พอไปป้นอยู่พอดีนะมีลูกค้าไปซื้อของ
รับของมาสแกนกดจิ้มเหมือนเคยเป็นพนักงานเก็บเงินมาก่อน
ภาพที่เห็นพฤติกรรมแบบนี้แหละครับมันทำให้ตำรวจตามสืบได้ไม่ยาก
ก็เลยมีการไปขอข้อมูลว่าเอ๊ะที่ผ่านมามีพนักงานคนไหนหรือเปล่า

ดูพฤติกรรมแล้วคุ้นเหลือเกินทำไมคล่องเหลือเกิน
เขาทำเป็นหมดล่าสุดจับได้แล้ว
เคยเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อมาก่อนจริง
สาขาไม่ไกลจากสาขาที่ไปป้นเลย
แล้วที่ออกมาเพราะว่ายักยอกเงินเขา
ดูสิการดูอะไรอยู่ตรงไหนเหมือนรู้หมดเลย
รู้หมดเลยนะฮะล่าสุดก็ยอมรับว่าไปป้นจริงแหละครับนะฮะ
ก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านสะดวกซื้อ
สาขาจรรย์สนิทวงซอยแปดเขาบุกเดี่ยวเข้าไปวันที่หนึ่งกันยายน
ก็กลมเงยเขารู้ว่าตรงไหนเก็บเงิน
ระหว่างนั้นมีลูกค้าคนหนึ่งไปซื้อกาแฟเขาก็รับมา
ยังดีนะยังเก็บเงินให้เขา
สแกนกดจิ้มลิ้นชักออกมาเก็บเงินตังเหรียญเอาไว้เหมือนเดิม
แต่จะไปเอาแบงค์ไงแล้วรู้แบงค์อยู่ตรงนั้นไง

บุหรี่หนึ่งซองไฟแช็คหนึ่งอันออกไป
ลักษณะแคล้วคล่องเหมือนเคยทำงานแบบนี้มาก่อนนะฮะ

พันธุ์ตำรวจเอกสุพชัดเปี่ยมมณัฐรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล

นะฮะก็ดูจากภาพคนร้ายใช้มีดทำครัวยาวสักหนึ่งฟุตนะ
จี้ให้พนักงานพนักงานในร้านไปอยู่ที่ห้องข้างหลังก่อน
นะฮะแล้วก็ทำการลงมือก่อเหตุนะฮะ
ตรวจสอบรูปภัณฑ์สันธารแล้ว
ผอมสูงนะสักประมาณร้อยแปดสิบพฤติกรรมแบบนี้

สามารถหยิบของไปสแกนบาร์โค้ดได้แบบนี้
เปิดลิ้นชักได้แบบธมัดธแมงแบบนี้
มันต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานแบบนี้มาก่อน

ว่าพนักงานคนไหนที่เคยทำแล้วถูกออกไปหรือเปล่า

มีคนนึงเคยทำงานที่ร้านสะดวกซื้อมาก่อน
ถูกไล่ออกไปแล้วเพราะว่ามีปัญหายักยอกเงินของบริษัท

ตำรวจสืบไปสืบมาจนสามารถออกหมายจับได้ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายจักรินครับ
ตำรวจตามไปที่ห้องเช่าของเขาเลย

กำลังนั่งดูโทรศัพท์ดูข่าวตัวเอง

มีออกข่าวยังไงบ้างออกหมายจับหรือยังอะไรอย่างนี้ฮะ
ตำรวจก็ไปก็สารภาพแล้วครับ
ทีเคยทำงานอยู่ร้านสะดวกซื้อสาขาอิสรภาพซอยสี่สิบเจ็ด
อยู่ไม่ไกลจากสาขาที่เขาไปปล้นถูกไล่ออกเพราะเอาเงินที่ลูกค้าซื้อของไปใช้
เพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยขัดสนเงินทองไม่มีค่าเช่า
ค้างมาหลายเดือนก็เลยเลือกไปป้นสาขาเนี่ยจรรย์ซอย
ลกเนี่ยเพราะว่าเขารู้ว่าที่นี่กลางคืนไม่มีคน

เขาเคยมากลางคืนสักประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งไม่มีคนก็เลยไปปล้น

ใช้อาวุธและพกพามีดไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

ภาพที่เห็นก็คือวันนี้นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำ
รับสารภาพและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สุดท้ายก็ถูกจับดำเนินคดีไป